ลูกชายซึ่งมีอาการป่วยจิตเวท

วัยแปดสิบห้าปีจนเสียชีวิต
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเจอสภาพเป็นแบบนี้ครับ

เป็นนาทีที่ตำรวจสภ.กอบเปิดนะครับนะที่อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีต้องบุกเข้าไปชาร์จตัวผู้ชายคนนี้

แต่ว่ามันผลพวงจากการที่เขามีอาการทางจิตเว

คุ้มครั่งแต่เขาคลั่งขนาดฆ่าพ่อ
แล้วเขาก็ไม่รู้นะคนที่เขาฆ่าเป็นพ่อตัวเองนะฮะ
ชาวบ้านต้องไปแจ้งตำรวจมาช่วยกันจับตัวเขาเอาไว้
หลอกล่อให้ออกมาหน้าบ้านนะฮะพยายามจะพูดคุยเกลี้ยกล่อม
เขาปิดบ้านแล้วก็มีประตูเป็นรั้วลูกกรงอยู่แบบนี้
บ้านก็เป็นปูนยกสูงขึ้นไปนะครับ
ทีนี้เนี่ยด้านหนึ่งก็ให้คนยืนหลอกล่ออีกด้านหนึ่งก็มีปืนไฟฟ้าช็อตยิงใส่เข้าไปจนล้มลง
สุดท้ายอีกชุดหนึ่งก็เข้าไปตะคุบตัวพร้อมกับไม้งามล็อกเขาไว้
คนนี้ชาวบ้านมาหลอกล่อให้เขากินน้ำก่อนออกมายืนหน้าบ้าน

คนครับนะสุดท้ายต้องเอาตัวออกมาส่งโรงพยาบาลก่อน
แล้วก็อายัดตัวเป็นผู้ต้องหาต่อไปเพราะว่า ก่อเหตุฆ่าพ่อไปแล้ว
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้นะครับนะฮะศูนย์วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่งเขารับแจ้งจากชาวบ้าน
ว่ามีคนทำร้ายกันจนเสียชีวิตก็คือลูกฆ่าพ่อบ้านของเขาอยู่ที่บ้านหนองชิ่ม
หมู่สามนะฮะตะบนหนองชีพอำเภอแหลมสิงห์พอตำรวจเข้าไปก็เจอนี่แหละฮะ
นี่ฮะผู้ตาย นี่ฮะสภาพเป็นแบบนี้ครับผู้ตายคือนายประสิทธิ์อาจหารอายุแปดสิบห้าปี
นอนตายอยู่เนี่ยไม่ไกลจากบ้านในพงหญ้านี่แหละ นะโดนตีด้วยของแข็งหลายต่อหลายครั้ง
จนช้ำในตายคุณผู้ชมมีบาดแผลเต็มตัวเลยที่ขาก็มีนะก็คาดว่าลูกชายคนเมื่อกี้
ใช้ไม้เท้ากระหน่ำตีพ่อจนตายคามือครับ นะลูกชายอายุก็เยอะแล้วนะฮะสี่สิบเจ็ดปี
แต่ว่าเขามีอาการป่วยทางจิตนะฮะเขาไม่รู้ว่าเขาทำอะไรลงไปก็คือไม่รู้ว่าฆ่าพ่อไปแล้ว
ตีพ่อตนเองไปนะเดี๋ยวตำรวจจะต้องเรียกพี่ชายมาสอบสวน
แต่พี่ชายของผู้ก่อเหตุเองก็บอกแบบนี้ว่า
เคยพาน้องไปรักษาแล้วนะต้องกินยา
แต่แหม่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีเรื่องของอาการทางจิตด้วย
น้องติดการพนันต่างนะด้วย

มันเป็นโรคประสาทมันยังไงไม่รู้บางทีมันก็ดีบางทีก็ร้ายอะไรอย่างนี้

ก็ไม่รู้นะไม่น่าติดติดสนุก
สนุกเกอร์แล้วตอนนี้เขาเมาเหรอ?
พอร้านเล่นสนุกมากับบาทุกที

ไม่รู้ว่า มีสุราเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่ากับอาการป่วยทางจิตเนี่ยนะฮะ ตำรวจก็ต้องเอาไปเอาไปดูแลเรื่องของอาการก่อนแล้วก็เดี๋ยวว่ากันไปตามกฎหมายส่วนศพของผู้เสียชีวิตนะก็เดี๋ยวเอา ค่ะ ค่ะ